เอาล่ะคุณผู้ชมครับกิจกรรมที่เราทำอย่างต่อเนื่อง
ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิดก็ทำอยู่แล้ว
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ร้านวันนี้ที่เราจะนำเสนอนะคะคือ
จะพาไปกินสุกี้โบราณเห็นเมื่อวานคุณชนะบอกอยากลงหม้ออยู่

ก็เลยจะพาไปกินสุกี้โบราณกับร้านสุกี้ชานตรง
ร้านนี้เขาคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหมักที่นุ่มพอดีคำ
น้ำซุปกระดูกที่ผ่านการเคี่ยวมาหลายชั่วโมง
น้ำจิ้มสูตรเฉพาะที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น
และซอสพิเศษที่เขาทำมาจากนำเข้ามาจากฮ่องกง

แล้วเป็นสุกี้โฮมเมดที่ทำจากหัวใจ
ปรุงด้วยความรักและมอบให้ด้วยความสุขไปเลยค่ะคุณ

ใครสนใจสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้นะคะคุณผู้ชมนี่

อยากจะเข้าไปดูสินค้าต่างๆที่เราเคยรีวิวเคยโปรโมทไปแล้วนะครับ
ก็ติดตามกันได้ใน Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวีหรืออยากจะให้เราช่วยโปรโมทให้ส่งรูปมาชี้ สองถึง
ภาพหรือไม่ก็คลิปความยาวไม่ เกินหนึ่ง ค่ะ
นาทีเดี๋ยวจะช่วยโปรโมทให้นะครับ
ค่ะแล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคุณผู้ชม